หนุ่มศรีสะเกดขี่รถจักรยานยนต์มาอยู่ดี

และคนขี่ข้างเนี่ยนะฮะ

ถีบรถจักรยานยนต์เขาเลย
ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันดูสิเนี่ย

ปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะฮะขณะที่ผู้เสียหายโทร
ประกบแล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำอยู่กลางถนนครับผู้เสียหายก็คือคุณไพโรธชัยคง
ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดศรีสเกตอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าขณะที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่
บริเวณถนนภายในสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ศรีราชา
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะฮะ
แต่จู่ก็มีคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ประกบข้าง
ก่อนที่จะลงมือถีบรถจักรยานยนต์คันของเขาเนี่ย
จนล้มคว่ำและตัวเขาก็กลิ้งไปตามท้องถนนเลยครับ
ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ตัวเองก็เลยต้องเข้าแจ้งความไว้ที่สพนขาม

โดยนายไพโรธบอกอีกว่าไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร

ก็วางแผนไว้ว่าจะเดินทางกลับไปบวช
ที่บ้านเกิดที่ศรีสะเกดแล้ว
เพื่อทดแทนคุณของคุณยายที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กนะฮะ
แต่กลับได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวซะก่อน
เบื้องต้นตำรวจออกระบุว่าวันนี้นะ
จะออกตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดที่เกิดเหตุ
พร้อมกันนี้จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาสอบสวน
ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็คลี่คลายให้ได้ว่าเกิดจากอะไร